มาต่อกันที่คู่ซี้บังเอิญโสดกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้คนในวงการบันเทิงของเราหลายคนโสดต่างโสดมาปะกัน
ความจิ้นก็เกิดขึ้นสิคะหลายคู่เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันที่คู่แรกเลยคู่ของโฟสกลรัฐกับหน่องธนา
อ่าคู่นี้เนี่ยเพิ่งจะโสดกันหมาด

นั่นน่ะสิคือต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยนะ
สแตนเชียร์พร้อมปรบมือกันแบบเกลียวกราวเลยค่ะ
เชียร์ให้คู่นี้เนี่ยเขาจิ้นกันสักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าอะไรตอนนี้สถานะหัวใจของทั้งคู่เนี่ยมันว่างพอดิบพอดี
ภาพที่ออกมาเฮ้ยมันดูลงตัวลงตัวนะคุณว่าไหมล่ะ
โอ้โหก็ได้เสียงเชียร์จากแฟนคลับสนั่นลั่นทุ่งเลยนะ
ถ้าไม่เชื่อไปดูความจิ้นของคู่นี้กันหน่อยค่ะ
ไอ้น้อง มึงผมยาวหรือว่ามึงผมสั้นวะ
วันนี้ไม่เห็นค่า วันหน้าคิวยาวนะ
เป็นไงล่ะ
ฉันก็เป็นชาวเน็ตที่คุณโฟเรียกบ่อย ชาวเน็ต
นะคุณโฟเขาก็ถามว่าน้องๆชอบพี่ได้ป่ะ บอกไม่ได้ไม่เอา ปิดความจิ้นได้ทันทีอย่างว่องไว อ่า โอ้ยทำไมตอบไวจังเลย
คุณค่ะมาอีกหนึ่งคู่ซีนะคะไม่น้อยหน้าละกันปรางกัณรันกับป้า
จันปรมะเป็นไง คือมันมันบังเอิญบังเอิญสองคนเนี้ยนะนะเขาโสไหนซิไหน ซิ
ดโสดโสด โสดโสดจ้า อย่างเงี้ยเชื่อแล้วเนาะเออเขาโสดจริงๆคุณผู้ชมค่ะนะเออนะคราว ค่ะ เออ เชื่อแล้วเชื่อแล้ว

แฟนคลับทั้งหลายก็โอ้ยเสริมทัพเชียร์กันใหญ่เลย
และยิ่งตอนนี้มีผลงานคู่กันด้วยนะคะ
มันฟินไม่ไหวนะคะแล้วก็โสดพร้อมเพลียงกันอย่างนี้
มีหรือคนจะไม่โหวตให้เป็นคู่จริงใช่ไหมล่ะ
แต่ว่ายังไงนะก็แล้วแต่นะดูทรงก็ยังลุ้นไม่ขึ้นนะคะ
เพราะว่าทั้งสองต่างก็ออกมาบอกว่าตอนนี้
บางทีสนิทกันเยอะมันรู้ไส้รู้พุงกันมากไง
ส่งท้ายโหวตคู่ซีบังเอิญ
คู่ของน้องก้าวสุพัสราคนสวยกับพระเอกรุ่นพี่

เลยว่าคู่นี้นะคะที่เล่นละครด้วยกันเนี่ย
เอ่ยอะไรเอ่ยมันเข้ากันอีกแล้วนะคะ

คนก็เลยแบบเออจะจิ้นดีไม่จิ้นดีว่า
วายตายละครับ
ประกอบกับรุ่นพี่ยิ้มหวานอย่างพี่เกรทวรินทรก็ยังไม่มีใครในหัวใจไง

แต่ไม่รู้ว่าไฟรักที่แบบว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองก็ต่างเปิดใจแล้วว่า
ตอนนี้สเตตัสก็คือเราเป็นพี่น้องกันอยู่จ้า
คนหนึ่งก็หยอดคนนึงก็แคะโอ้โหก็ขายขนมครก